เต๋าเลยขออัปเดตถึงโครงการที่จะไปวิ่งมาราทอน
บนเส้นทางที่หนาวที่สุดในโลกนะคะ
เพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็ง
ให้กับมูลนิธิธัญรักษ์
ตอนนี้ก็ฟิตร่างกายแล้วแต่ว่าจะฟิตขนาดไหนไปถามกันหน่อยค่ะ
โอ้โหมันคืออย่างแรกเราต้องแข็งแรงฮะ คือ
คือระยะ สี่สิบสอง เนี่ยผมผมก็วิ่งมาแล้ว
แล้วเราก็พยายามศึกษาวิธีการว่าทำยังไงเราจะวิ่งให้มันดีขึ้น
เราจะวิ่งได้เร็วขึ้นเหนื่อยน้อยลง

คือเราต้องแข็งแรงไม่ใช่ไปถึงปุ๊บ
เราไปเจออากาศที่เปลี่ยนปุ๊บเราไม่สบายอย่างนี้
ไอ้ช็อกมันไม่ช็อกแล้วแต่พอไม่สบายเนี่ยงานมันก็จะหนักขึ้น
ตลอดระยะเวลานี้ก่อนถึงเมษานะฮะ
ก็คงต้องซ้อมเยอะ ช่วงนี้ก็คงต้อง แบ่งเวลาเยอะครับ คือความเสี่ยงมันก็คือความตื่นเต้นอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งสำคัญความตื่นเต้นมันคือมันคือความบันเทิงในชีวิตอะปกติผมวิ่งอยู่ประมาณหกชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ ก็ อะไรก็ได้ฮะ ต้องจบอะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีของคนในวงการบันเทิงบ้านเรานะคะไปต่อ